เหงื่อออกคุณผู้ชมมันร้อนอะไรขนาดนี้
แล้ววันนี้เขาบอกว่ามันจะร้อนไปถึงสี่สิบห้าองศา
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะวันนี้นอกจากความร้อนที่มันจะเข้ามาแล้ว
ฝนมันเข้ามาด้วยและดิฉันเนี่ยเป็นความหวังของหมู่บ้าน
วันนี้จะต้องปักตะไคร้ไล่ฝนกันสักหน่อย
ตรวจสอบกันเรื่องของร้อนแล้วก็ฝนด้วยนะคะ

โอ้โหหย่อมความร้อนอยู่ในประเทศไทยตั้งสองจุดนะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ
ตัวแอลเนี่ยค่ะกลมล้อมรอบเนี่ย
นี่คือหย่อมความร้อนที่มันเกิดขึ้น
ทำให้ประเทศไทยช่วงนี้ร้อนจริง
บวกกับลมทะเลพัดสอบขึ้นมาอีก
มันไม่ใช่ร้อนธรรมดานะมันร้อนเหมือนเหนียวตัวค่ะ
ร้อนอบอ้าวอบอ้าวเหมือนหายใจไม่ค่อยออก
แล้วอุณหภูมิบ่ายสองบ่ายสามทะลุสี่สิบห้าองศาได้ง่ายเลยนะคะ
เพราะว่าเห็นความแดงขนาดนี้แดงจนถึงแดงเข้ม
โดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของความร้อนแล้วมันมีฝนไหมช่วงนี้
ที่บอกว่าลมทะเลมันพัดขึ้นมาเนี่ย
ลมทะเลเขาก็เอาฝนขึ้นมาด้วยคุณผู้ชม
ตรวจสอบเรื่องของฝนเมฆตอนนี้มีนะ
ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ไล่ลงมาตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
มันมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เหมือนกันนะช่วงเวลานี้
นอกจากนี้ภาคใต้ค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเห็นไหม
กลุ่มฝนเกิดขึ้นในทะเลตรงนี้ค่ะอ่าวไทย
และหลังจากนั้นเขาจะพัดขึ้นฝั่ง
กลายเป็นฝนในภาคใต้
พอฝนเกิดขึ้นในภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นด้วยนะคะ
วันนี้คลื่นก็น่ากลัวเหมือนกันฝนเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายๆค่ะภาคใต้
ฝนโอ้โห ยะลานราธิวาสปัตตานีเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้
คลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
เรือเล็กก็ดูก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ระมัดระวังด้วยในการออกหาปลาในวันนี้
พอคลื่นแรงเนี่ยเราก็เป็นห่วงอะนะ
และนอกจากนี้ก็เรื่องของความร้อนเราก็เป็นห่วง